ดูเรื่องของการจัดการกับยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะ

ค้ายาคือไม่อยากใช้คำว่าเหมารวมแต่มีหลายบ้านในหมู่บ้านนั้นนะคะ
เป็นคนค้ายาเสพติดแล้วก็เป็นการขายให้กับคนในชุมชนเองนี่แหละนะคะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในช่วงที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองตำรวจทหารบุกเข้าไปจับกลุ่มหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและทหารค่ะเขาสนที่กำลังกัน
ไปบุกจู่โจมไล่ติดตาม
คนขายยาบ้าค่ะในสวนยางพาราในบ้านหัวเขื่อนหมู่ที่สิบตำบลทรัพย์สีทอง

ผู้ต้องหาค่ะวิ่งหนีออกจากบ้าน
แล้วก็ขึ้นไปสภาพที่คุณผู้ชมเห็นมันจะเป็นเนินนะคะ

แต่ว่าสุดท้ายค่ะไปไม่รอด
เพราะว่าเจ้าหน้าที่นอกจากจะวิ่งไล่ตามติดติดติดไปแล้ว
ใช้ปืนยิงข่มขู่แล้วมันเป็นทางเนินแบบเนี้ย
ผู้ต้องหาบอกเหนื่อยไปไม่ไหวไปไม่รอด
แบบนี้ค่ะนอนแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับกลุ่มนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางเสียค่ะ
ค้นตามตัวนะเจอยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเมตร
นอกจากนี้ค่ะถามนางเสียนางเสีย
คนรอบตัวเนี่ยมีใครขายยาบ้าอีกไหม
มีค่ะลูกชายชื่อในเบียร์ค่ะ

ค้นตามตัวเจอยาบ้าเจ็ดเม็ด

จุดนี้เขาบอกว่ามีหลายบ้านที่ทำลักษณะเดียวกัน

เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังลงไปในหมู่บ้านแล้วค่ะ

มีอยู่บ้านหนึ่งค่ะบ้านเลขที่ห้าสิบเก้านะคะ

นอนอยู่ในห้องนอนเลยเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปเลยนะคะ
ตรวจค้นเจอยาบ้าเก้าสิบเก้าเมตรค่ะ
ซุกซ่อนอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เจอยาบ้าอีกสี่สิบเมตร
อยู่ในกระเป๋าสะพายอยู่ในตู้เสื้อผ้าอีกที
รวมยาบ้าที่ยึดได้ทั้งหมดจากสามคนนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเม็ดนะคะ
คนยอมรับสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตัวเอง
มีไว้เสพมีไว้ขายให้กับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ชุดจับกลุ่มค่ะนำสามคนนี้
และของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ
ดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดต่อไปค่ะ
ก็คือแม่ลูกเนาะแล้วก็ เพื่อนบ้านค้า ยาเสพติดกันนั้นนะคะ อ่า ค่ะ